กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
สืบเนื่องมาจากที่เมื่อคืนได้มีสมาชิก
ได้อภิปรายถามถึง เรื่องการพักหนี้ของเกษตรกรไปเมื่อคืน และเมื่อเช้านี้
รัฐบาลของประชาชนที่ประกอบด้วยพรรคร่วม สิบเอ็ด พรรค
เราตระหนักดีถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรทุกคน
ตั้งแต่ผมเข้ารับตำแหน่งมายังสั่งการไม่ได้ก็ได้ลงพื้นที่ไปเยอะ
นอกเหนือจากปัญหาปากท้องแล้ว เรื่องการเกษตรเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องปากท้องเรื่องรายได้เรื่องหนี้สินเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรก
ก็น่าจะมีเรื่อง การพักหนี้ นำเข้าสู่ครม.
เรื่องการพักหนี้เกษตรกรเรามีแนวทางที่จะดำเนินเร่งด่วน
โดยมีเป้าหมาย ที่จะทำให้ได้ ภายในไตรมาสสี่ปีนี้
โดยเราจะทำการพัก ทั้งต้นและดอก

การพักหนี้ของรัฐบาล ทำการพักหนี้พร้อมแผนการสร้างรายได้
ปรับเปลี่ยนโครงสร้างการปลูกผลิตสิ่งที่ตลาดโลกต้องการ
ในปริมาณที่เหมาะสม พร้อมตระหนักถึงภาวะโรคเดือด
จึงเตรียมพร้อมนำความรู้และเทคโนโลยีเข้ามาใช้
การพักต้นพักดอกนี้ เป็นการฟื้นฟูจิตใจของพี่น้องเกษตรกร
เพื่อให้ทุกท่านมีกำลัง มีแรงใจมีแรงกาย ในการไป ทำมาหากิน
ทำการสร้างรายได้ให้อย่างมีเกียรติอย่างมีศักดิ์ศรีโดยที่
ในอนาคตจะไม่เสียวัฒนธรรม ทางด้านการเงินการคลังนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
หรือที่ผมเคยกล่าวไว้เรื่องการปลูกยาง
ซึ่งถ้าเราใช้ปุ๋ยในจุดที่ถูกต้อง
จะลดจำนวนปุ๋ยที่ใช้ และเพิ่มผลและและเพิ่มผลผลิตได้อย่างมาก
อันนี้ก็เข้ากับ หลักการคิดของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ของรัฐบาลเราด้วยว่าเราจะใช้เกษตรแม่นยำ
เข้ามาช่วยพี่น้องเกษตรกรในการที่จะเพิ่มผลผลิต
เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายนะครับ
จากการใช้ ปุ๋ยเคมีมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์
มีท่านสมาชิกทรงเกียรติได้คง สอบถามมา
เรามีความจำเป็นครับ ที่ต้องถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร
เพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นเรามองว่าเราต้องทำควบคู่กันไปกับการ
พัฒนาความรู้ ให้กับเกษตรกรทั่วไป
เมื่อคืนช่วงดึก ท่านสมาชิกได้อภิปรายถึงเรื่องการนำเข้าหมูเถื่อน
ผมได้รับฟังปัญหานี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ในทุกพื้นที่และก็ในหลาย ๆ พื้นที่ที่มีการค้าสุกรว่าเป็นปัญหาใหญ่
ลามไปทั่วประเทศเป็นเรื่องใหญ่
ซึ่งเรื่องนี้ผมได้มีการไปประสานกับ อธิบดีกรมศุลกากร
เดี๋ยววันนี้จะมีการเชิญเจ้าที่เข้ามาพูดคุยเรื่องนี้
เพื่อรับทราบข้อมูลแล้วพยายามที่จะ หาแผนสั่งการออกมาให้ได้โดยเร็ว
ข้อถามถึงท่านสมาชิกวุฒิสภา ผ่านท่านประธานไป
เมื่อกี้นี้ที่ท่านสุดท้ายได้พูดไปเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของครู
รายได้ของข้าราชการ ซึ่งเป็นภาคส่วนที่สำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชน
ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปข้างหน้า
เป็นภาคส่วนที่รัฐบาลให้ความสำคัญครับ
ทางเราจะรับปากไปดูแลเรื่องรายได้ให้เหมาะสมกับงบประมาณ
ควบคู่กันไปโดยรักษาไว้ซึ่งวินัยการเงินการคลังครับ